หนึ่งในวัฒนธรรมซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง
ก็คือวัฒนธรรมการกินเนื้อสุนัขที่มีอยู่ในหลายประเทศนะครับ
โดยที่เมืองยี่ลินทางภาคใต้ของจีน
แม้ว่าจะมีการคัดค้านการจัดเทศกาลกินเนื้อสุนัข
ประจำปีจากคนรักสุนัขทั้งในและก็นอกประเทศ
แต่ว่าล่าสุดครับเทศกาลนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
โดยคนท้องถิ่นที่สนับสนุนเทศกาลกินเนื้อสุนัขบอกว่า
นี่เป็นการเฉลิมฉลองเป็นส่วนหนึ่งของประเพณี
พวกเขาปฏิบัติต่อกันมานานหลายปี
และไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงครับ
นี่คือหยางยู่หัวอาสาสมัครช่วยเหลือสุนัขจากนครชงชิ่ง
ที่กำลังซื้อสุนัขสองตัวจากตลาดชานเมืองยี่หลินในมณฑลกวางซี
เพื่อช่วยเหลือไม่ให้พวกมันถูกฆ่าเพื่อกินเนื้อ
เทศกาลกินเนื้อสุนัขประจำปีเมืองยี่ลิน
ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในวันนี้
บอกว่าสุนัขคือเพื่อนที่ซื่อสัตว์ที่สุด
เธอไม่เข้าใจว่าคนเราจะกินเพื่อนของตัวเองได้อย่างไร
และบอกว่าเป้าหมายของเธอคือต้องการให้จีนมีกฎหมายคุ้มครองสัตว

ระหว่างที่หยางกำลังช่วยสุนัขทั้งสองตัว
คนท้องถิ่นก็บอกเธอว่าจะช่วยชีวิตสุนัขพวกนี้ไปก็ได้
แต่จะมาตัดสินคนเมืองยี่หลินที่กินสุนัขว่าเป็นคนไม่ดีไม่ได้
แต่ละปีของช่วงเทศกาลจะมีสุนัขถูกฆ่าในเมืองยี่หลินประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว
นักกิจกรรมเพื่อสิทธิสัตว์บอกว่า
พวกมันถูกฆ่าอย่างทารุณและมีการฆ่าในที่สาธารณะ
หลายตัวถูกทุบตีจนตาย
ยังระบุว่ามีหลายตัวเป็นสุนัขที่ถูกขโมยมาจากเจ้าของ

ขณะเดียวกันการลำเลียงสุนัขจากพื้นที่ต่างมายังเมืองยี่ลิน
จะใส่มาในรถบรรทุกอย่างแออัด โดยไม่ให้ข้าวหรือน้ำกับพวกมัน
และไม่มีการควบคุมเรื่องสุขอนามัยทำให้เสี่ยงเกิดโรคระบาดได้
ส่วนพ่อค้าในตลาดสุนัขเมืองยี่หลิน ก็จะจับพวกมันใส่กรงแคบๆขังเอาไว้รอคนมาซื้อ
รณรงค์เรียกร้องให้ทางการจีนห้ามจัดเทศกาลดังกล่าว
โดยมีผู้เข้าชื่อสนับสนุนมากกว่า สิบเอ็ด ล้านรายชื่อ
และในสัปดาห์นี้องค์กรสามารถช่วยชีวิตสุนัขและแมวในเมืองยี่ลิน
จากการถูกฆ่าเพื่อกินเนื้อในเทศกาลได้แล้ว ยี่สิบเก้า ตัว
เช่นเดียวกับนักแสดงฮอลลีวูดหลายคน เช่นวาคีน ฟินิกซ์ และแมตต์ เดมอน
ที่ออกมาเรียกร้องให้ยุติเทศกาลกินเนื้อสุนัขในยี่ลิน
แต่รัฐบาลท้องถิ่นยี่หลินบอกว่า เทศกาลกินเนื้อสุนัขได้รับ การ ส นับสนุน จากภาค เอกชนไม่ใช่ทางการ This isn't about being American.
ส่วนชาวเมืองยี่หลินคนนี้บอกว่าการกินเนื้อสุนัขเป็นประเพณีที่พวกเขาทำสืบต่อกันมาหลายปี
เพื่อฉลองฤดูร้อน พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงประเพณีนี้
เพราะคนรักสุนัขได้ และรู้สึกว่าคนรักสุนัขกำลังแทรกแซงวิถีชีวิตของพวกเขามากเกินไป
ประเพณีการกินเนื้อสุนัขในจีนเกาหลีใต้และอีกหลายประเทศมีมานานกว่า ห้าร้อย ปี
โดยเชื่อว่าสุนัขจะช่วยคลายร้อน
แต่เทศกาลกินเนื้อสุนัขประจำปีในเมืองยี่ลิน
ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วันนับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปี
เพิ่งจะมีขึ้นอย่างเป็นทางการไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ขณะที่ล่าสุดสำนักข่าวซินหัวได้เผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นที่ชี้ว่า
ชาวจีนร้อยละ หกสิบสี่ ต้องการให้ยกเลิกเทศกาลกินเนื้อสุนัขที่ยี่หลินไปอย่างถาวร
ส่วนร้อยละ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งรวมถึงชาวเมืองยี่หลินเอง ต้องการให้มีการปิดตลาดค้าเนื้อสุนัขทั้งหมด